คลิปในโลกออนไลน์นะคะไม่รู้แหละว่าชาวบ้านเขาโกรธแค้นอะไร
คว่างของใส่เวทีหมอลำอืมคว่างไปแบบไม่พอใจเลยนะคะ
ทั้งที่ตอนแรกก็เห็นสนุกกันดีอยู่ไปชมคลิปความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกันเลยค่ะ
เฮ็ดนะครับอย่าเฮ็ดนะ ตัวตั้งตัวตี
เจ้าหน้าที่เพิ่นขอให้หยุด
คนข้างล่างเนี่ยโวยวายกันนะคะ

ขวดน้ำไม้ก้อนหินขึ้นเวทีคณะหมอลำใจเกินร้อย
นี่คือชื่อคณะเขานะนักแสดงเนี่ยหลบไปอยู่หลังเวทีกันจ้าละวันเลยค่ะ
ชาวบ้านบางคนต้องกระโดดขึ้นไปบนเวทีแล้วก็โวยวายปลุกระดมเลยนะ
กดดันวงหมอลำนี้ถามว่ากดดันเรื่องอะไรอืม
ให้เล่นต่อ คือวงหมอลำเขาหยุดเล่นตอนตีสอง ครับ
เมื่อสักครู่นี้ได้ยินไหมคะที่เขาประกาศออกมาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาขอมา
ขอให้หยุดเขาก็เลยหยุดเล่นตอนตีสองซึ่งซึ่งตีสองมันก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างดึกแล้วเหมือนกันนะ
ผู้ชมยังยัง ติดลมยังติดลมอยู่โวยวายเนี่ยกดดันบอกว่าให้เล่นต่อให้เล่นต่อ
ทีมข่าวก็ถามเรื่องนี้ไปที่คณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะก็ได้รับคำตอบว่า
เหตุการณ์นี้เป็นตอนที่เขาไปแสดงที่วัดใหม่ประชาสรรค์ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ชาวบ้านไม่พอใจเพราะว่าตำรวจบอกให้ยุติการแสดงตอนประมาณตีสอง
ซึ่งคณะก็หยุดเล่นตามคำสั่งตำรวจแต่ชาวบ้านไม่เข้าใจ
คิดว่าคณะหมอลำเลิกเร็วแล้วก็เบี้ยวการแสดงทั้งที่ทุกคนกำลังสนุกติดลมกันอยู่
ก็เลยวุ่นวายกันแบบนี้แต่ไม่นานตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุจนทุกอย่างยุตินะคะ
ส่วนข้าวของของคณะหมอลำที่ได้รับความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้มากมายอะไร
ก็เลยไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกัน